ช่วงนี้มาดูเรื่องของคนเคราะห์ร้าย
เพราะว่ามีผู้ชายคนหนึ่งที่หนองคายเนี่ยเขา
จอดรถเพื่อที่จะไปยิงกระต่าย ยิงกระต่ายตามภาษาผู้ชายบอกเออไปยิงกระต่ายกันนะ
ก็คือไปปัสสาวะผู้หญิงไปอะไร

สมัยก่อนมันไม่มีปั๊มแวะก็เอาลงไปยิงกระต่ายกระทั่ง
ทางผู้หญิงว่า เอาสุ่มไป ย่อตัวหน่อยฉันไปเด็ดดอกไม้หน่อย เด็ดดอกไม้ ที่ไหนก็ได้ที่ขอให้ได้ปล่อยนะคะ คำโบราณโบราณ
ผู้ชายคนนี้อยู่ที่จังหวัดน้องคายนี่แหละค่ะเขาจะลงไปปัสสาวะข้างทาง
แต่ทีนี้มันมืดไงตรงนั้นนะคะเป็นช่วงกลางคืนด้วย
มองไม่เห็นว่าตรงนั้นมีท่อซึ่งเปิดอยู่ก็เลยตกลงไปในท่อแบบนี้และท่อลึกด้วย
คือมันมืดละหนึ่งสองท่อก็ดันเปิดตะแกงอยู่แบบนี้นะ
คือตะแกงเขาไม่ได้ฝังแบบฝังแบบเป็นอย่างดีอะค่ะ
คือมันแบบเงิบอยู่อะค่ะใช้คำว่าเงิบคือมันปิดไม่สนิทอะ
ปิดไม่สนิทก็เลยตกลงไปนะ แต่โชคดีที่ตัวเขา
มีโทรศัพท์มือถือติดตัวด้วยก็เลยโทรให้คนมาช่วยเหลือได้

โดยงานที่เข้าไปช่วยก็คือทีมอาสากู้ภัยประจักษ์หนองคาย
เข้าไปช่วยเหลือนายพงฤทธิจันแดน
เป็นนุ่มหนองคายที่พลัดตกลงไปในท่อระบายน้ำริมถนนมิตรภาพ
ทีมกู้ภัยใช้เชือกมัดช่วงลำตัว
แล้วก็ช่วยกันดึงตัวนายพงฤทธิ์ขึ้นมาท่อเนี่ยลึกถึงสองเมตรนะคะ
เบื้องต้นรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลหนองคายเลยค่ะ
ซึ่งนายพงฤทธิ์เขาเล่าให้ฟังบอกว่าขี่รถกลับบ้าน
แต่ทีนี้มาถึงที่เกิดเหตุปวดปัสสาวะ
ก็เลยจอดรถทิ้งไว้แล้วก็เดินลงไปข้างทาง
แต่บริเวณนี้ไม่มีไฟฟ้าส่องสว่าง
มองไม่เห็นว่าท่อระบายน้ำไม่มีฝาปิด

ปวดมากไงก็เลยเร่งรีบไม่ได้ดูอะไรเลยนะคะ
ก็เลยทำให้พลัดตกลงไปในท่อและลึกมาก
ตอนแรกพยายามปีนเหมือนกันปีนด้วยตัวเองแต่ปีนขึ้นมาไม่ได้
แต่ทีนี้กระเป๋ากระเป๋ากางเกงจับดูมีโทรศัพท์มือถืออยู่

ก็เลยโทรศัพท์ไปขอความช่วยเหลือ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกว่าปกติท่อระบายน้ำบริเวณนี้
จะมีฝาตะแกงเหล็กปิดครอบเอาไว้สองแผ่น
แต่คาดว่าจะถูกคนร้ายขโมยตะแกงเหล็กออกไปหนึ่งแผ่น
เลยทำให้ฝาเปิดปิดไว้ไม่สนิท
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นอีก
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็ช่วยกันหาไม้มาวางปิดท่อไว้ชั่วคราว
แล้วก็ปักไม้ทำไว้เป็นเครื่องหมายจุดอันตรายไว้ก่อน
เพื่อให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาฝาตะแกรงใหม่
ปิดให้มิดชิดมากกว่านี้ต่อไปค่ะ